มาดูปมเรื่องของการกู้เงินเพื่อซื้อบ้านนะคะ
ย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงว่าขบวนการมันเป็นลักษณะไหนยังไง
จะได้เข้าใจง่ายแล้วก็ขยายผลกันต่อได้นะคะ
การจัดทำโครงการก็เริ่มจากการนำที่รกร้าง

มาทำบ้านขายให้กับนายทหารชั้นประทวน
ก็มีทั้งเครือญาติมีทั้งนายทหารระดับสูงที่ร่วมกัน
ทำโครงการเองตามแผนผังนี้เลยนะคะ
พอนายทหารชั้นประทวนสนใจไปกู้เงิน
โครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
เครือญาติหรือไม่ก็ตัวนายทหารยศใหญ่เองเนี่ยนะคะ
ก็จะดำเนินการให้ทั้งเรื่องเอกสาร
เรื่องของการรับรองก็จะได้กู้ง่ายขึ้น
โครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์ก็จะส่งเจ้าหน้า
ราคาที่ดินอันนี้ก็จะมีช่องโหวอีกช่องโหวหนึ่งก็คือเรื่องของการประเมินราคาที่ประเมินราคาสูงเกินจริงพอประเมินราคาเสร็จมันก็จะมีส่วนต่างหรือเงินทอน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
มันมีปัญหาอยู่หลายจุดทีนี้ค่ะเรามีข้อมูลมานะคะว่าโครงการของนางอนงที่ถูกจ่าคลั่งยิงเสียชีวิตนะคะเป็นแม่ยายของผู้บังคับบัญชาของจ่าคลั่งเนี่ย
ก็ทำโครงการบ้านขึ้นมา เรามีข้อมูลมาค่ะจากนายไพรวันอินไกรผู้ใหญ่บ้านบ้านตะโนด
แล้วก็เป็นเจ้าของรถรับจ้างถมดิน ให้ข้อมูลมาว่านางอนงกับลูกสาว
เคยติดต่อให้เขาเอาดินไปถมที่ เพื่อสร้างบ้านในโครงการเพื่อจะขายให้กับนายทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยค่ะ
เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน ตัวเขาก็ตกลงรับงานนะคะ
แล้วก็แนะนำว่าต้องถมดินให้สูงประมาณเมตรหนึ่งเพื่อความแข็งแรงมั่นคง น้ำจะได้ไม่ท่วม
เพราะว่าที่ดินของโครงการนางอนงมันต่ำกว่าพื้นดินปกติ ต้องใช้ดินถม
คิวคิดเป็นเงินประมาณสองแสนสี่หมื่นบาทแต่นางอนงไม่สน
อนงบอกว่า ให้ถมแค่ไม่กี่คิวก็พอ ถมเฉพาะตัวบ้านที่ขึ้นโครงพื้นบ้านแล้วก็พอ
รวมเป็นเงิน สองหมื่นสี่พัน บาทอะค่ะ ตามที่เขาแนะว่าถ้าจะถมแบบเอาให้ดีตามสเปคเนี่ยนะ อืม
นางอนงบอกสองหมื่นสี่ก็พอเอาเท่าที่ทำได้ครับเนี่ยค่ะ

ก็เลยบอกว่าที่นางอนงไม่ทำตามคำแนะนำก็เพราะอยากจะลดต้นทุนในการก่อสร้าง
ส่วนต่างมันก็จะเยอะขึ้นไงฮะ ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ควรทำ ครับ
เพราะผลที่ตามมาก็คือทหารที่มาซื้อบ้านเขาก็จะได้บ้านและที่ดินที่มันไม่มีคุณภาพ
ก็แนะนำว่าตรงนี้มันที่มันต่ำเหมือนกันนี่แหละครับอยากแนะนำให้อยากให้คนที่มาซื้อ
อยากให้ได้อยู่แบบ แข็งแรงมั่นคงนะครับเนาะก็ได้แนะนำบอกว่าที่มันตามให้ถมสักเม็ดหนึ่งกัน
นี่นะครับเพื่อที่ความมั่นคงแข็งแรงของบ้านนะครับ
แก ก็ไม่ได้ไม่ได้ถมนะครับถ้าถม อ่าถ้าถมระดับ
ที่ตามที่ผมแนะนำนะครับบ้านมันก็จะสูงกว่าถนนแล้วก็จะไม่มีน้ำขัง นะครับ
มันก็จะไม่ต่ำนะครับ แล้วความแข็งแกร่งแข็งแรงของบ้านนะครับเป็นไงครับ
มันก็จะทนนะครับมันไม่ล่าวไม่แตกนะครับอยากได้กำไรนะครับเนอะ
เพราะว่าของทุกอย่างทำขายเขาก็อยากได้กำไรนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องดูลูกค้าด้วย
อืมนี่คือมุมของเจ้าของรถรับจ้างถมดินนะคะ ครับ
คือเขาก็ยอมให้ข้อมูลเพราะว่าอยากสะท้อนให้เห็นว่าโอ้โหโครงการของนางอนง
ลดต้นทุนซะจนมันไม่ได้คุณภาพอะค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากช่างรับเหมาต่อเติมแก้ไขบ้านด้วยนะคะ อืม
นายอดีศรนาคดีหลกค่ะบอกว่าเขาได้รับการติดต่อจากทหารที่ซื้อบ้านในโครงการของนางอนง
ให้เข้าไปต่อเติมแก้ไขภายในบ้าน ซึ่งซื้อมาจากนางอนงนี่แหละ
ที่ต้องจ้างคนไปต่อเติมแก้ไขเพราะซื้อมาปุ๊บบ้านซุดปั๊บเลยค่ะ
ซุดแล้วก็ไม่ตรงตามความต้องการค่ะครับก็มีทหารมาจ้างเขาสามสี่หมื่นบาทเนี่ยนะคะ
เป็นค่าแรงเขาก็ไปต่อเติมแก้ไข เปลี่ยนประตูบ้าน
ประตูห้องน้ำ ประตูห้องนอนคือประตูมันไม่แข็งแรงเลยมันเก่ามากค่ะ
เคาน์เตอร์บาร์ต้องปูพื้นกระเบื้องต้องทำกำแพงบ้าน
ต้องทาสีใหม่แทบจะทำใหม่หมดนะคะครับส่วนวัสดุอุปกรณ์
ทหารที่เป็นเจ้าของบ้านเขาก็ซื้อมาให้เองนะคะ
ซึ่งแตกต่างจากวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่เดิมคนที่เข้าไปซ่อมแซมแก้ไขให้เนี่ย
เขาบอกว่าตอนแรกที่เข้าไปซ่อมบ้านให้ก็เห็นว่าวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ก่อสร้าง
มันเป็นวัสดุทั่วไป ไม่ใช่ของมีคุณภาพที่เจอได้ตามร้านก่อสร้างอะค่ะ
แค่มีวัสดุบางตัวที่ดูเหมือนจะมีคุณภาพแต่ราคาบ้านหลักล้านแบบเนี้ย
วัสดุมันต้องดีกว่านั้นบางอย่างมันไม่มีคุณภาพถึงขั้นทำให้บ้านซุดบ้านพังเลยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่านางอนงต้องการลดต้นทุนการก่อสร้างมากมายขนาดไหน
ถึงใช้วัสดุที่ไม่มีคุณภาพขนาดนี้
สดุบางยี่ห้อมันก็อาจจะถูกหน่อยบางตัวก็ดีขึ้น
ก็คือมียี่ห้อที่ดีขึ้นก็ราคามันก็อาจจะแพงขึ้นไง
อย่างประตูไม้น่ะประตูข้างในเนี่ย
ภายในบางทีก็ใช้ราคาอยู่ประมาณสองพัน

ขึ้นจะสูงไปเพราะมันไม่มีกระเบื้องนอก
ก็ไม่มีพื้นข้างนอกอะไรไม่มีมีแต่พื้นปูนธรรมดา

รู้สึกจะรั่วแล้วล่ะ ไม่รู้ว่า

ขณะที่ นาย ส่วนบริษัทของนางอนงนะครับคุณผู้ชมครับ
บริษัทของนางอนงชื่อบริษัทพรพัฒน์พร็อพเพอร์ตี้จำกัดนะฮะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวเราไปตรวจสอบตามที่อยู่มา
อยู่ในซอยเดชอุดมยี่สิบสองตะบนในเมืองที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาเนี่ยฮะ
เลขที่หนึ่งสองหนึ่งทับหนึ่งที่เขาจดทะเบียนเอาไว้
แต่ว่าตอนนี้เป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า
มีข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
บอกว่าเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกสาม
บริษัทแห่งนี้จดทะเบียนเมื่อสิบห้าพฤษภาคมสองห้า
เราตรวจสอบล่าสุดจาก กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อสิบสองกุมภาเนี่ยนะครับ
บริษัทแห่งนี้จดทะเบียนเมื่อ สิบห้า พฤษภาคมปี ห้าแปด
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท
มีชื่อนางสาวพรพัฒน์มิตรจันทร์ลูกสาวคนเล็กของนางอนงเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ สามแสนห้าหมื่น บาท
นางสุภาพรมิตรจันทร์พี่สาวคนโตซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ควันในรถยนต์ถือหุ้นสามแสนห้าหมื่นบาทและนางอนงมิตรจันทร์ผู้เป็นแม่ถือหุ้นสามแสนบาท ที่น่าสังเกต
ผิดสังเกตอย่างปีห้าแปดมีรายได้รวมทั้งสิ้นทั้งปีนะฮะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท
รายจ่ายรวม ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่ากับว่าขาดทุนสุทธิสามร้อยสิบบาท ค่ะ
ปีห้าเก้ามีรายได้ สี่พันแปดร้อย บาทรายจ่าย ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทขาดทุนสุทธิ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท
ปีหกศูนย์นี่คือแจ้งล่าสุดนะปีหกศูนย์มีรายได้รวม เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท
รายจ่ายรวม ห้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาท ได้กำไรสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท
หลังจากที่ก่อนหน้านี้สองปีขาดทุนหลักร้อย
แต่ว่าบริษัทเขาโอ้โหที่ว่ามีข่าวว่าซื้อบ้งซื้อบ้านทหารมาซื้อเนี่ยเป็นล้านนะฮะ เป็นล้านค่ะ
แล้วก็ทำไมรายได้รายจ่ายมันเป็นแค่หลักพันในบัญชีบริษัทอันนี้มันก็น่าสังเกตเหมือนกัน
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนางอนงนะคะก็อยากจะคุยกับลูกสาวของนางอนง
อยากจะคุยกับสามีของนางอนงว่าตกลงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ก็มีแค่คนรับใช้อยู่ในบ้านนะคะเขาก็บอกเหมือนเดิมว่าลูกสาวนางอนงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
สามีก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วก็เลยไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมตรงนี้
เดี๋ยวเราตรวจสอบเพิ่มให้นะครับ